มาดูความคืบหน้าของการก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าที่เราติดตามมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะฮะ
ก็คือเส้นทางสายสีเขียวนะครับจากหมอชิดมุ่งไปทางด้านของลาดพร้าว
ทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษตรแล้วก็ไปต่อที่สะพานใหม่คูคศนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยก็ทำการย้ายอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ
เพื่อเป็นการหลบแนวการก่อสร้างแล้วครับ
เมื่อเวลาห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับตำรวจนครบาลบางเขนทำการปิดถนนสองช่องจราจร
รอบบริเวณอนุสวรีพิทักษ์รัฐธรรมนูลหรือว่าวงเวียนบางเขน
และคนงามบริษัทอิตาเลียนไทยทำการย้ายที่ตั้งตัวอนุสวรีพิทักษ์รัฐธรรมนูล
ไปตั้งบนฐานใหม่ภายในบริเวณเดียวกันนะครับ
ทางทิศเหนือ สี่สิบห้า องศา ก็ตั้งติดอยู่กับฝั่งถนนพหลโยธินขาออก
มุ่งหน้าสะพานใหม่ซึ่งฐานใหม่อยู่ห่างจากฐานเดิมไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรครับ
โดยในการเคลื่อนย้ายได้ใช้เหล็กขนาดใหญ่ยึดรอบตัวอนุสาวรี
ก่อนจะใช้เครนยกตัวอนุสวรีนะครับ
ซึ่งหนักถึง ห้าสิบห้า ตันออกจากฐานเดิม
ขึ้นไปวางบนท้ายรถเทลเลอร์เพื่อเคลื่อนไปตั้งยังฐานใหม่
ก็วิธีการย้ายก็ต้องค่อนข้างระมัดระวังเนี่ยนะครับ
โดยฐานใหม่นะครับตั้งอยู่ฝั่งถนนพหนโยธินขาออก
่งหน้าสะพานใหม่ก็การย้ายที่ตั้งฐานใหม่นี้
เพื่อเป็นการหลบโครงสร้างของสถานีรถไฟฟ้าวัดพระศรี
โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือเส้นทางหมอชิดสะพานใหม่คูคศ
และเมื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าเสร็จจะร่วมกับกรมทางหลวง
ในการปรับปรุงภูมิทัศน์อนุสวรีต่อไป
ตามประวัติอนุสวรีพิทักษ์รัฐธรรมนูลได้รับการออกแบบ
ก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ